เอาละที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งว่าพบศพผู้เสียชีวิตนะฮะ
นอนตายปริศนาภายในบ้านหลังหนึ่งที่ชุมชนวัดเขาแตงอ่อน
ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ศพผู้เสียชีวิตทราบชื่อว่านางสาวมนัสนันปานดีตาย
อายุสามสิบสามปีอดีตใช้เรียกว่า ตายเมื่อก่อนเป็นนางเอกเลยเนาะ
จ้ะ เริ่ม เริ่มเริ่มต้นเป็นนางเอกนะ ตาย Season Change ใช่ไหม ใช่ใช่
ไม่ใช่นะคนละตายนะฮะ บางคนก็บอกว่าบางคนบอกคนละตายกันนะฮะ
บางคนก็บอกว่าตายคนนี้แหละเป็นอดีตนางแบบจำได้ไหมที่ตอนนั้นเรามีข่าว
ข่าวตอนนั้นว่าไปเจอเขาสภาพเขาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้
แตงโมไปช่วยใช่ไหม ที่แตงโมภัทรธิดาตอนนั้น
มันเร็วเนอะ อดีตนางแบบคนนี้เป็นดาราตัวประกอบ
ชื่อดังจากภาพยนตร์แสบสนิทสิทธิ์สายหน้านะฮะ
โกยเถอะโยมจากการตรวจสอบเนี่ยก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้
หรือถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างไรแล้วก็คิดว่าเสียชีวิตเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
เจ้าของบ้านเนี่ยเปิดเผยว่าปกติเนี่ยตายเนี่ยจะอาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว
เมื่อสามวันก่อนได้กลับมาที่ชุมชนแห่งนี้แล้วก็มาขออาศัยที่พักหลับนอนที่บ้าน
แต่ระหว่างที่มาอาศัยอยู่ที่นั่นเหมือนคนป่วยพูดสิบคำถามเหมือนตอบมาคำนึง
อีกทั้งยังมีอาการน้ำลายไหลตลอดเวลาจนกระทั่งนอนไม่ตื่นฮะเขานอนไม่ตื่นจน เข้าไปปลุกก่อนจะพบว่าเสียชีวิตแล้ว
ทางด้านชาวบ้านก็บอกเมื่อสองสามวันก่อนก็เห็นตายเนี่ยเดินไปเดินมาในชุมชนนะ
สภาพของเขาดูรู้เลยว่ามีอาการป่วยเพราะอะไรตัวเขาสั่นตลอดเวลาแล้วก็มีอาการน้ำลายไหล
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะฮะ
พร้อมให้เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมโรคเนี่ยชันสูตรพลิกศพพบว่ามีอาการชักเกร็งก่อนเสียชีวิตนะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่สันนิษฐานว่า น้องคงป่วยอะแล้วก็เสียชีวิตไปนะตอนนี้ก็ศพอยู่ที่โรงพยาบาลแหลมฉบังเพื่อรอญาติมารับในการทำบุญ บำเพ็ญกุศลต่อไป
ล่าสุดครับล่าสุดนะวันนี้พ่อเขาก็ออกมาพี่หนุ่มพ่อเขาออกมาพูดเองเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
พ่อก็ออกมาพูดเลยว่า เออลูกสาวเขาเหมือนเขาเขาเขารู้อยู่แล้วนะเหมือนวันนี้เขาพูดว่าเขาเขาเขารู้อยู่แล้วว่าอะไร
จะเกิดขึ้นกับลูกสาวเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อืม นะฮะ นี่แป๊บนึงนะฮะเขาก็บอกว่าเหมือนเหมือนทุกอย่างอะนายไพศาลปานดี
พ่อของตายเนี่ยเขาบอกว่าขอให้ลูกไปดีเถอะลูกไปสู่สุขตินะลูกที่ผ่านมาอาการติดเหล้าเห็นใครกินเหล้าไม่ได้ต้องวิ่งเข้าใส่อีกทั้งไม่ได้กินยาครบตามที่หมอกำหนดทำให้อาการของน้องเนี่ยกำเริบ
ในขณะที่น้าของต่ายเขาเปิดเผยว่ามาดำเนินการรับศพต่ายไปไว้ที่วัดแล้วก็รดน้ำศพ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะโดยตั้งศพสามคืนที่วัดประธานพรที่ศรีราชาชลบุรีเนี่ยนะครับอยากให้คนมาไว้อะไรกันคนที่รู้จักต่ายอย่างเงี้ย
ทวีศักดิติการเขาเป็นพ่อเลี้ยงของตาย
เขาบอกช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตายกลับบ้านฮะ
สภาพของต่ายเนี่ยเนื้อตัวสั่นแล้วก็มีน้ำลายไหลเมื่อสอบถามเพิ่งออกจากการบำบัด
ต่อ มาอาการก็เริ่มดีขึ้นก็มาขอดื่มเหล้าแต่ตนยังไม่ให้ดื่ม เลื่อน
กระทั่งมารู้อีกทีว่าเสียชีวิต
ซึ่งอาการตอนแรกมีลูกศิษย์วัดที่รู้จักกันบอกว่า
เฮ้ยมันเหมือนเหนือธรรมชาติอะ

ก็ไปขอน้ำมนต์จากวัดมาให้ดื่มจนอาการดีขึ้น
ส่วนแม่แท้เนี่ยตอนนี้ก็ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำหญิง
ในข้อหาครอบครองยาเสพติดสิบเมตรฮะ
สำหรับตายมีลูกสาวด้วยนะลูกสาวเขาเนี่ยเจ็ดขวบ
ชื่อน้องโดนัทตอนนี้พ่อเป็นผู้ดูแล

ยังมีลูกกับสามีอีกคนด้วยนะ
คือคุณตายรู้สึกว่าก่อนนั้นนี่จะประสบอุบัติเหตุ

แล้วแกก็เลยเหมือนแบบมีอาการทางสมอง
คือเมื่อก่อนไม่ใช่นางก็เป็นดาราสมทบนี่แหละ
คุณแตงโมจะเป็นเพื่อนกับคุณตายเนี่ยเห็นบอกว่าครั้งหนึ่ง
เคยไปทำงานถ่ายแบบร่วมกันไปเทสงานด้วยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วคุณแตงโมก็เคยยื่นมือมาช่วยเหลือครั้งหนึ่งด้วย
เนี่ยนะฮะในช่วงนั้นก็คือคุณตายก็มี
อาการเหมือนแบบ ทางสมองอะเนาะ
แต่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นไข้อะ
แล้วพอเป็นไข้แล้วก็เหมือนแบบเหมือนอาจจะเป็นไข้ขึ้นสมอง
หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเท่าที่ฟังอาการคือมีการหนาวสั่น เหมือนไข้

ผมว่า อืมโอเคขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะโอเค